สามีเก่ากับสามีใหม่ทำไม ชอบพาไปเจอกัน
ฉะเชิงเซาครับอดีตสามีถือมีดไปด่าภรรยากับสามีใหม่
บ้านอยู่ซอยเดียวกันด้วย บ้านอยู่ซอยเดียวกัน
ท้าสามีมายิงเนี่ยยิงผมยิงผมสุดท้ายยังไงคุณผู้ชมฮะ
ยิงจริงครับแล้วทำไมต้องยิงอะ
มันมีเหตุฮะที่เกิดเหตุหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ตะบนท่าข้ามอำเภอบางประกงเจ้าหน้าที่ ไปช่วยเหลือครับ
นายชาติชายอายุห้าสิบปีถูกยิงได้รับบาดเจ็บกระสุนเข้า
ที่ราวนมใต้รักแร้หนึ่งนัดปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ที่นอนอยู่เนี่ยฮะ ส่วนรถจักรยายนต์สองคันที่จอดอยู่หน้าบ้านนะครับ
มีร่องรอยถูกกรีดเบาะแล้วก็ถูกทุบเสียหาย
แล้วก็พบมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่มนะครับปลอกกระสุนขนาดจุดสองสองตกอยู่หนึ่งปลอก
ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเหตุเกิดเมื่อคืนวานนี้ครับ
นายชาติชายให้การบอกว่าเขามีปากเสียงกับภรรยาเก่า
โมโหที่รถจักรยายนทั้งสองคันของเขาเนี่ย
ถูกเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครองนะครับ
ก็เลยไปทุบรถแล้วถูกยิงสวนออกมาฮะ ทะเลาะกันทีนี้ว่าไอ้เนี่ยมันเอารถผมไปปลอมแปลงรถผมอะไอ้เมียเก่าอะมันมีมีมีเมียใหม่แล้วนี่ไอ้เมียพอผมมาผมเอามีดแต่แทงรถใช่ป่ะแล้วแล้วผมก็ยืนอยู่ข้างนอก เก่ามันสั่งให้ไอ้ไอ้ไอ้ผัวใหม่ยิงแล้วมันก็ใส่ลูกยิงตรงหน้าบ้าน นางสาวชนทิชาเจ้าของบ้าน
ให้การว่าผู้ก่อเหตุคือนายพิทักษ์พรมสิริหรือว่า เอ็กซ์ อายุ สี่สิบ ปี เป็นสามีใหม่ของเธอครับ ส่วนคนเจ็บเป็นสามีเก่าบ้าน
ก็อยู่ซอยเดียวกันนี่แหละก่อนเกิดเหตุสามีเก่าถือมีดมายืนด่าอยู่หน้าบ้านแล้วมาทุบรถจักรยานยนต์ไง พยายามจะเข้ามาในบ้านด้วยนะแล้วท้าให้ยิง

หลานยืนอยู่หน้าบ้านกับลูก
แล้ว ในนิวเนี่ยนะเพื่อนในเอ็กซ์เนี่ยมาบอกว่า

หลานชายนะครับเข้าไปก่อนที่จะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

แต่แยกกันอยู่เกือบปีแล้วช่วยกันดูแลลูกสี่คน

บอกที่ด่ามึงมองหน้ากูด้วย

เอาเด็กมาสัมภาษณ์ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง

มันก็ตามหารถมันอยู่แล้วมันก็เคยมีคดี

ที่มันกรีดรถคือรถของมัน
แล้วว่าอ้าวเมียมันก็บอกว่าแล้วทึบรถคันใหญ่ด้วยเขามีห้าประตูคันใหญ่ก็ชื่อมันฟอร์ดแล้วก็แถมว่าไปเปลี่ยนชื่ออีกเอารถหนีมันไปแล้วไปเปลี่ยนชื่ออีกเนี่ย ล่าสุดนางสาวชนทิชาพาใน เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ทั้งคู่อยากจะขอความเป็นธรรมด้วยเพราะที่ผ่าน
มาในชาติชายเนี่ยนะคนเจ็บเนี่ยนะที่ถูกยิงเนี่ยโอ้โหสร้างความวุ่นวายให้ตลอด

ไม่มีใครอยากจะตอบโต้อะไรด้วยหรอก
ได้ยินเสียงดังโวยวายหน้าบ้านใช่ไหม
พอออกมาดูก็เห็นนายชาติชายกำลังทุบรถ

เพราะผมกินเบียร์อยู่ในห้องผมได้ยินเสียงปึ้งปังปัง

ท้าผมยิงแล้วก็ยิงเนี่ย

ปุ๊บเขาเดินท้ายท้ายปุ๊บผมใส่เข้าไปปัง

แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มาขู่ว่าถ้าเจอตรงไหนจะยิงตรงนั้น

แล้วมันหาว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไร
คือเราเป็นคนซื้อเป็นคนจ่ายเงิน
แล้วพอเราทราบว่าเขาไปมีคนอื่นเนี่ย
เราในฐานะภรรยาเราก็สามารถที่จะเอาคืนได้
นายเอ็กซ์กับภรรยาไปมอบตัวที่สพบางประกง
จะขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม

แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ